เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยกรณีคดีของเสกโลโซนักร้องชื่อดังก่อนก็แล้วกัน
หลังจากมีคดีเริ่มจากยิงปืนขึ้นฟ้าที่วัดขุนเขาพนมที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ต่อเนื่องมาถึงคดีที่กรุงเทพที่บ้านพักของตัวเองนำไปสู่คดีของสารเสพติดที่ตรวจพบในปัสสาวะนะครับ
เมื่อวานนี้เสกโลโซเปิดบ้านพักแถลงข่าวครับคุณเขียนมาสอน ก็พูดหลายเรื่องอะ ใช่ก็ ค่ะ เป็นชั่วโมงเลยนะคะ
เอาสรุปโดยเนื้อหาใจความเนี่ยก็บอกว่าจะฟ้องกลับตำรวจด้วย
บอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุบุกเข้าไปจับคนในบ้าน
ค่ะเขายังอ้างว่าเป็นไบโพล่ากินยานอนหลับ
เอายามาให้เป็นกองเลยเอามาให้ดูเลยนะครับ
วันนี้ตำรวจก็เลยออกมาแถลงชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานได้ออกมาแถลงตอบโต้
การแถลงข่าวของเสกโลโซที่มีขึ้นเมื่อวานนี้ที่บ้านพักในกรุงเทพนะครับ
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบานยืนยันว่า
ทุกอย่างที่ตำรวจดำเนินไปทำตามขั้นตอนและกระบวนการของกฎหมาย
วันที่ตำรวจในกรุงเทพนะครับได้ไปค้นบ้านของเสกโลโซ
มีหมายค้นมีหมายจับ รวมทั้งมีพยานหลักฐานชัดเจนว่า
เสกโลโซที่เป็นผู้ต้องหาอาศัยอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวในขณะนั้น
เสกโลโซอ้างว่าขอให้ตำรวจรอทนายความของตนก่อน
ตำรวจยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องรอนะฮะ
เพราะว่าตอนนั้นทนายความก็เดินทางมาถึงแล้ว
แล้วทนายความของเสกก็ได้คุยกับตำรวจแล้ว
แต่ว่าเสกเองนั่นแหละไม่ยอมออกมา
ทำให้ตำรวจต้องบุกเข้าไปจับกลุ่ม
เพราะฉะนั้นถ้าจะมองว่าตำรวจทำเกินกว่าหน้าที่

ก็สามารถไปฟ้องร้องได้ทันทีนะฮะ
เดี๋ยวเพื่อความชัดเจนเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับ
ท่านผู้ชมครับเผื่อเมื่อวานนี้ใครไม่ได้ฟังที่เสกโลโซพูด
นอกจากให้ฟังเสียงท่านพบชนวันนี้แล้ว
เดี๋ยวให้ฟังเสียงของเสกโลโซที่แถลงไว้เมื่อวานนี้ด้วยครับ
มาซึ่งเป็นสิทธิ์ของผมอยู่แล้วถูกไหมไม่ให้ดูหมายค้น ก็พัง

ส่วนที่มีหมายก็เพื่อให้รอบครอบ

นี่ก็เป็นประเด็นเรื่องของการทำงานของตำรวจ
ในการบุกเข้าไปจับกลุ่มเสกโลโซที่บ้านพักนะคะ
ทีนี้มาดูประเด็นที่อยู่ในมือของคุณเสกโลโซที่อ้างว่าตัวเองเป็นไบโพล่า
แล้วก็มียาประจำตัวอยู่ที่กินอยู่เป็นประจำ
เป็นสาเหตุทำให้ตรวจปัสสาวะแล้วเป็นสีม่วง
คือเสกพยายามจะยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของยาเสพติด
ประเด็นนี้ค่ะทางตำรวจเขายืนยันว่าการตรวจสารเสพติดในปัสสาวะของเสกเนี่ย
หมอเขาจำแนกเขายืนยันชนิดของสารเสพติดได้ก็คือเม็ดแอมเฟตามีน
ซึ่งอยู่ในกลุ่มประเภทยาอีมันชัดเจนมาก
เสกอ้างว่ากินยานอนหลับอ้างว่ากินยารักษาโรคไบโพล่า
ตำรวจบอกว่าเขาตรวจกันเป็นล้านล้านคนนะคะ แล้วการตรวจก็เป็นหลักสากลที่ทั่วโลกเขาก็ตรวจกันแบบนี้ค่ะ พลตำรวจโทชานเทพยืนยันว่าก็เป็นสิทธิ์ของเสกนะคะจะเอาหลักฐานอะไรจะเอาอะไรมาพยายามที่จะแก้ต่างแต่ทุกอย่าง ครับ
ผลตรวจมันอยู่ที่ผลการตรวจปัสสาวะผลการตรวจร่างกายของเสกอยู่แล้วเดี๋ยวให้ศาลเป็นคนตัดสินแล้วก็ให้สังคมเป็นผู้ตัดสินเรื่องนี้ค่ะ

ผมไม่มีอุปกรณ์การเสพและผมไม่มียาเสพติด
เขาไม่เจอยาเสพติดในบ้านของผมแล้วมันพิเศษตรงไหน
ตรวจคนของผมแฟนของผมอยู่ในห้องก็ไม่เจอ

แต่ผมได้มาเยอะแล้วพอผมหายเสร็จผมก็กินบ้างไม่กินบ้าง
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เดี๋ยวไปว่ากันเรื่องชั้นศาลแล้วกัน
เขาแยกสารสารมาทั้งหมดแล้วนะครับ
ส่วนคุณเสกอ้างว่า ไม่พบยาไม่พบ อุปกรณ์การเสพ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารอง

ยืนยันว่าการตรวจสอบสารเสพติดในปัสสาวะ
เจ้าหน้าที่ใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบ
เขาตรวจแบบนี้กันมาเป็นล้านล้านคนแล้วค่ะ
ทุกครั้งก็ได้ผลตรวจที่แม่นยำมาโดยตลอด
และทั่วโลกเขาก็ใช้วิธีการเดียวกันวิธีนี้ค่ะ
ก็มีกรณีที่เสกอ้างว่ารู้จักตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคนนะฮะ
รวมถึงอ้างว่ารู้จักกับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยเนี่ย
ท่านสุระท่านก็บอกท่านวิราชัยนะฮะท่านก็บอกว่าก็ไม่ทราบเจตนาว่าทำไมถึงอ้างว่ารู้จักตำรวจชั้นผู้ใหญ่
อาจจะเป็นการกดดันการทำงานของตำรวจหรือเปล่า
อันนี้ตนก็ยืนยันว่าตำรวจปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาตามพยานหลักฐาน
และยึดหลักกระบวนการยุติธรรม
คนที่ทำความผิดไม่สามารถอยู่เหนือกฎหมายได้อย่างแน่นอน
พลตำรวจเอกวิรัชัยยังยืนยันด้วยว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในการเข้าจับเสกโลโซ
ทำตามขั้นตอนของกฎหมาย
คำนึงถึงความปลอดภัยของทุกฝ่ายเพื่อไม่ให้มีการสูญเสีย
ส่วนเรื่องของภาพถ่าย ที่เสกโลโซมีการถ่ายรูปกับตำรวจทั้งที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ที่คันนายาว
อันนี้ก็ต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนกันต่อไปในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะฮะ